แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นตำรวจที่อยู่ที่หนองปลือ
ที่มีความเชื่อมโยงในเรื่องของบัญชี
ตอนนี้ผมได้บัญชีมาอีกหนึ่งอัน
เขาเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าบัญชีชื่อเขายังยังเคลื่อนไหวอยู่ครับผม

ลูกชายเป็นตำรวจเสียชีวิตแล้วเขาเขาไม่เคยใช้บัญชีลูกเขาเลยอย่างเงี้ย ครับ

มันมีเพิ่มอีกหนึ่งบัญชีที่เป็นกรุงไทย
ในการกู้สหกรณ์เดี๋ยวจะต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ตอนนี้รายละเอียดเนี่ยยังไม่มีความเชื่อมโยง
แต่รู้ว่ารู้จักกันอะไรกัน

ผมก็หวังว่ามันจะหยุดแค่นี้นะแค่นี้มันก็เยอะแยะ
โอ้โหถ้าเกิดเอาละเขาเป็นผู้ต้องหา
เขาปฏิเสธข้อหาอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว
แต่ถ้าสมมุตินะสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย
จะเป็นกี่คดีก็แล้วแต่เนี่ย
โดยเฉพาะถ้าทั้งหมดเลยเนี่ยมันเกี่ยวข้องแล้วถูกตัดสินว่าผิดจริงๆเนี่ย ครับ
โอ้โหนี่ประเทศไทยนี่มันมันเป็นคดีใหญ่มากนะฮะ อาจารย์
อสครับเรื่องสารสายนายฮะ

ตอนที่ตำรวจเขาขยายผลจากที่เจอในขวด
แล้วเขาก็ไปไปดูเลขแล้วไปตรวจที่โกดังที่

ในการทำยาเล็กอะไรประมาณเนี้ยถ้าในอุตสาหกรรมเขาจะสั่งเป็นตัน
ตอนนี้ก็จะใช้ในโรงชุบรถยนต์อะไรประมาณนี้ครับ เขาเอาไปใช้
พวกอะไรฮะย้อมพวกเคลือบกัดโลหะย้อมโลหะ ใช่ฮะก็ย้อมด้วย
ปิโตเคมีด้วยแล้วก็ใช้ในการชุบพวกโคเมียมทองคำ
เหลืองทองแดงอะไรพวกเนี้ยนะครับส่วนร้านที่ไปเนี่ยเป็นร้านที่ขายปีก
อืมแล้วขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมเป็นเป็นเกล็ดเกล็ดอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เป็นเกล็ดบริสุทธิ์เลยตอนนี้ใช้ในแล็บ แล้วก็ใส่ขวดขายสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับกระปุกที่ยึดได้ที่อุดรก็คือขายในแล็บเลย
ความเข้มข้นสูงอันนี้คือถ้าเอาไปผสมให้คนกินก็ตายอย่างนี้ใช่ไหม
ตายครับตายในในแล็บเนี่ยเด็กก็จะรู้แต่ว่าเราไม่กินอยู่แล้ว
ก็เหมือนเรามียาฆ่าแมลงในบ้านมียาเบื่อหนูในบ้านทุกคนก็จะเข้าใจใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันใช้เฉพาะเหมือนในแล็บก็ซื้อมาทำปฏิกิริยาทางเคมี
นะฮะทำปริยาเคมีไฟฟ้าทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั่วไปเนี่ย ที่สั่งร้อยกว่าคนเนี่ยมัน
ซื้อเพื่ออะไรก็ต้องมาดูนะฮะแต่ว่ามั่นใจว่าในกลุ่มร้อยน่าจะมี
อาจารย์มหาลัยอะที่ซื้อไปใช้ในห้องแล็บ อันนี้ถ้าเกิดว่าตำรวจเข้าไป
ไล่ถามแล้วแล้วตอบได้ก็โอเคมีหลักฐานว่าเอาไปใช้ในห้องแล็
หรืออาจจะมีเซลล์เพราะว่าเขาเป็นร้านขายส่งอืม
ก็นำเข้ามาแล้วก็จะมีพวกตัวแทนจำหน่ายเอาไปขายอีกทีหนึ่ง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ไปขายในสถานศึกษา
ในโรงงานนะฮะทำพยาบางอย่างแล้วก็ถ้าดูกฎหมายแล้วเนี่ย
มันวัตถุอันตรายเพศสามเพดานมันสูงนะฮะครอบครองอ่า
ถ้าจะขอใบอนุญาตก็คือหนึ่งตัน หนึ่งตันก็หนึ่งพันกิโลกรัม
ใช่ครับหนึ่งพันกิโลเพราะฉะนั้นต่ำกว่านี้ก็สั่งได้เลย สั่งจากต่าง
ประเทศเหรอ ถ้าถ้าผมสั่ง เก้าร้อยกิโลกรัม ก็ก็สั่งเข้ามาได้ ใช่ฮะสั่งเข้ามา
เนี่ยต้องมีใบอนุญาต แล้วผมเอาเข้ามาผมก็มาแบ่งใส่ขวดขายใส่ขวดขาย
ใช่ฮะอ่าคุณระพีสั่งซื้อมาอาจารย์ออสสั่งซื้อมาผมก็ส่งพัสดุ
ไปให้ครับคือปกติคนก็จะรู้น้อยอะเรื่องพวกเนี้ยนะฮะ
ก็ใช้เฉพาะ นะครับก็ ไม่น่าจะมีใครมารู้ในลักษณะที่
เอามาฆ่าคน แต่แต่อย่างที่ถ้าเกิดเป็นอาจารย์หรือว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าเซลล์ที่เขาซื้อมาเพื่อจะไปขายส่งต่ออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาตอบได้มันก็ยังพอเออเห็นเป็นเหตุเป็นผลแต่ถ้าจะมีบุคคลทั่วไปอย่างเงี้ย
อย่างเช่นดาราสาวคนหนึ่งซื้อไปอย่างเงี้ยที่ตำรวจเขาบอกเดี๋ยวต้องเรียกมาสอบว่าเฮ้ยคุณซื้อไปทำอะไรอะ
อันนี้คนทั่วไปซื้อไปไปทำอะไรฮะ อันนี้ต้องถามเขาฮะ
คือตัวนี้อันตราย อันตรายเพราะว่ามันเป็นเกล็ดแข็งเหมือนเหมือนที่เราตรวจเจอในซองชาเนี่ย
พีคทะลุเนี่ยนะฮะก็คือไม่ได้ไม่ได้ละลายน้ำแล้วชาไปจุ่มนะฮะก็คือบดเป็นผงแล้วผสมกับ ซองชาเลยใบชาที่บดนะฮะ ผสมแล้วก็ เขาน่าจะมีเครื่องทำไอ้ซองชาเอง ก็คือมีเครื่องเครื่องบีบอะบีบมุม นะฮะที่เราตรวจเนี่ยก็คือใช้เลเซอร์รามันครั้งแรกเนี่ยแล้วก็ลองส่องกล้องดูก็
เป็นเกล็ดขาวๆนะครับ แล้วพอเราสกัดออกมาแล้วก็มาวัดด้วยเทคนิค ion chromatography ก็คือ peak ทะลุเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เป็นของแข็งเนี่ยมันก็จะบดเป็นผงเหมือนแป้ง แล้วก็มาผสมนั่นผสมนี่ได้ ไม่ต้องใส่ถุงมือ ครับโกงบดธรรมดานี่แหละ ใช้มือเปล่าบดได้ไหมไม่ได้ ไม่งั้นไม่งั้นแสบอย่างงี้ใช่ไหมแต่ไอซองชาที่เจอในรถวีออสใช่ไหม ใช่ฮะซองชานั้นเจอ เจอเยอะเลย คือ เขาสามารถเอาโอ้โหทำขนาดเอาซองชา

ก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วย แ ละในวันที่เก้าก็ยังมีการแถลงข่าวอยู่นะครับ อ่า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง